คุณผู้ชมค่ะมาดูระดับตำนานที่แท้ทรูกันหน่อยดีกว่า
พ่อก็คือพ่อแม่ก็คือแม่ที่พูดแบบนี้
แซมยุรนันปะทะแอนซีเรียม
โอ้โหถ้าย้อนอดีตไปถูกต้องคำนี้เลยพี่แจ๊คคู่ขวัญนั่นเองนะ
เล่นกี่เรื่องกี่เรื่องด้วยกันปังทุกเรื่อง
แล้วล่าสุดเขากลับมาเจอกันไปดูคลิปนี้กันค่ะ
เดิมไม่เปลี่ยนผัน ไป เรา อาจต้องร้างลาห่างไกล แต่หัวใจยังเก็บไว้ เดี๋ยวนะหลุดออกมาจากภาพปก นิตยสาร สมัยก่อน นี่กี่ปีแล้วว่า
นี่คือละครเรื่องแม่หญิงเรื่องแรกที่พี่แซมกับพี่แอนซีเรียมเล่นด้วยกัน
ทีมงานบอกมาสามสิบปีแล้วเรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะ

ความสวยความหล่อยังสตาร์ฟคู่ขวัญขึ้นปกได้อีกหลายสิบปกคุณพี่

เลยขอมาโพสต์เอาไว้ให้แฟนได้ชมกัน
และอย่างที่เราบอกเอาไว้ผ่านมาแล้วสามสิบปี
จากละครเรื่องแรกเล่นด้วยกันเมื่อปี

ละครเรื่องแม่หญิง ชอบอะไร

ตอนนั้นเราก็แบบว่าเป็นเออเราเรารู้ตัวแล้วแหละว่าเราเป็นสาวสอง

แล้วแบบว่ากลับมาดูอยากเป็นพี่แอน

ใครที่เห็นคลิปพี่แซมทำขึ้นมาบอกเลยว่า
ทั้งคู่คือหล่อสวยอมตะของจริงนะ
คู่นี้เป็นตำนานคู่ขวัญสมัยนี้เขาเรียกคู่จิ้นเนาะ

ดวงใจพิสุทธิ์ไฟริสยาดิฉันทันเรื่องนี้

ประกาศิษย์เงินตราแล้วก็ไฟน้ำค้าง
แซมเปิดใจผ่านบันเทิงไทยรัฐบอกว่า

แต่ความทรงจำที่ทำงานด้วยกันกับนางเอกในดวงใจ

น่ารักยังไงก็ยังคงเป็นอย่างนั้นค่ะ
แอนเขาก็เอารูปมาให้ดู
ว่าเราเล่นเรื่องนู้นเรื่องนี้กันก็เออ
ก็น่ารักก็เลยเกิดความคิดว่าแบบ
เอองั้นเราก็ลองถ่าย ไอ้
ที่เคยผ่านมาจนถึงว่าปัจจุบันไว้ขำๆ

ราะว่าห้าเรื่องอะ

บอกนิดนึงละครเรื่องที่กลับมาโคจรเล่นด้วยกันเนี่ย

กลับมาเจอกันในรอบนี้ไม่ใช่คู่หวานเหมือนในอดีตนะคุณผู้ชม
แต่ว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่ฟาดได้ฟาดเฉือนได้เฉือน
ให้แฟนรอติดตามแล้วกันนะฮะจากคู่หวานในอดีต
มาดูกันนะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้เชื่อดเฉือนกันเดือดแน่นอนค่ะ